เรามาต่อกันนี่เรื่องนี้ดีกว่าที่เขามีปัญหากัน

ไม่ได้มีปัญหาที่เรื่องท่าเต้นแต่

แต่ไปเต้นอยู่ตรงหน้าเจดีนี้
และมันกลายเป็นประเด็นข้างในมีสรีระสังขารที่สำคัญ
ดังนั้นการมาเต้นมันผิดที่ผิดเวลาหรือเปล่า
ก็เลยถูกวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้กลายเป็นประเด็นนะครับประเด็นที่โซเชียล
เขาต่างวิพากษ์วิจารณ์กันดังนั้นเดี๋ยวไปดูคลิปสักนิดหนึ่ง
ว่าที่เขาไปเต้นตรงนี้ ไปเต้นแบบไหนกันนะฮะ กับเหตุการณ์ที่ข้าพเจ้าได้ กระทำไปในการถ่ายคลิปแล้วก็มีการเต้นอยู่ข้างหน้าโบสถ์ ประชาก็วันนี้ได้กราบมาขอขมาท่านหลวงพ่อรวยแล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะ

เพราะว่าคนในโลกโซเชียลเขาวิจารณ์ชัดเลยนะฮะ

แต่ว่าที่ให้ดูนี่คือเมื่อวานนะคุณ
ไปเลยฮะคุณพัชชาชนุดมนะฮะ
เจ้าของเพลงโอมจงรวยองค์เทพสามตาเนี่ยนะฮะ
พวงมาลัยห้าพวงมาขอขมาต่อหน้าสถานที่ประดิษฐาน
สรีระสังขารที่สำคัญที่ผมบอก
ก็คือสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยรวยวัตโก
ที่จังหวัดพระนครสิทธิยานี้นะครับ
หลังจากที่ขอขมาเสร็จสิ้นนะ
พัชชาเจ้าของเพลงโอมจงรวย

ผู้ที่มีความเลื่อมใสสัทธาต่อหน้าพ่อรวย
ตัวของเธอเองมีความเคารพสัทธาเช่นเดียวกันนะครับ
ส่วนคำติชมคำวิพากษ์วิจารณ์
ทุกคำทุกข้อความทุกคอมเมนต์
น้อมรับเอากลับมาปรับตัวแล้วก็แก้ไขนะครับ

เธอตกใจฮะปล่อยคลิปไปได้ชั่วโมงหนึ่งครับคุณ

เธอก็น้อมรับไว้ทุกคอมเมนต์
แล้วเธอก็รีบลบคลิปนั้นออกไปนะครับ

วันหลังจะทำอะไรต้องคิดก่อน
ทั้งเรื่องของการพูดและการแสดงอะไร
จะต้องคิดแล้วก็ดูเรื่องของความเหมาะสมนะครับ
จะกระทบต่อบุคคลอื่นหรือว่าสังคมหรือเปล่า
เหตุการณ์ครั้งนี้ ก็ เป็นสิ่งที่ สำคัญอย่างยิ่งเรื่อง นะ คะก็ จร
เธอก็ไปกลับขอโทษคณะกรรมการ

วัยยาวัชกรวัดก็คือพี่สุรกิจสุวรรณแกม
บอกว่าตอนนี้ทางวัดก็ไม่ได้ติดใจอะไร
หากคนทำผิดรู้ตัวว่าผิดแล้วขอโทษ

คนที่คิดจะทำคอนเทนต์ควรไปดูสถานที่และการละเทศะด้วยนะฮะ
เนื่องจากวัดเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์

ไม่ควรทำกิจกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับ

แต่เธออยากจะแค่แบ่งปันบุญ
นะเพราะเธอมาทำบุญที่นี่ไง

โดยที่ไม่รู้ว่าด้านในเจดี
จะมีสรีระสังขารของหลวงพ่อรวยอยู่

เธอบอกโอ้ใจไม่ดีเลย